เปิดใจครับหลังประกาศพร้อมจะลาออกตามคำสั่งของบิ๊กป้อม
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแล้วนะครับก็บอกว่าไม่เครียดอะไรนะครับ
ใครจะว่าอะไรก็ให้อภัยแต่ก็ยังไม่ได้ฝากอะไรถึงว่าที่นายกคนใหม่ด้วยนะครับ
ครับต้องตามกันต่อนะครับเรื่องของวงการฟุตบอลไทยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับโดยระบุว่า
เป็นไปตามคำสั่งของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ซึ่งได้รับคำแนะนำจากทางพลเอกยุทธศักดิ์สจิปภานั้นนะครับ
บีออสเองก็กล่าวว่าไม่ได้เครียดอะไรครับ
ก่อนอื่นต้องมีความสุขกับการทำงาน ทำงานให้สนุก
แล้วก็ไม่เคยเอาปัญหากลับบ้านต้องเข้าอกเข้าใจกันนะครับ
จะเครียดไปทำไมต้องให้อภัยเพราะมีคนที่ไม่เข้าใจ
เมื่อถามว่าจะมีการฝากอะไรถึงตำแหน่งนายกคนใหม่หรือเปล่า
บีออสบอกว่ายังไม่ฝากอะไรนะครับ
พอบิ๊กป้อมเนี่ยพูดในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ

และคณะกรรมการผู้บริหารมีดังต่อไปนี้
สมาชิกจะต้องบริหารกิจการของตนอย่างเป็นอิสระ
ปราศจากการแทรกแซงจากบุคคลที่สาม
คณะผู้บริหารจะต้องได้รับการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งอย่างเป็นอิสระ
ตามระเบียบข้อบังคับด้วยวิธีที่เป็นประชาธิปไตย สิบเก้าจุดสาม
ผู้บริหารสมาคมที่ไม่ได้มีการมาตามข้อ
มติต่างๆของผู้บริหารสมาคม
ที่ไม่ได้มีการแต่งตั้งหรือว่ารับเลือกตั้งมาเนี่ยตามข้อ
จริงก็มีโอกาสถูกแบนเพราะว่าเข้าข่ายการแทรกแซงโดยบุคคลที่สามครับ

สาเหตุเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลได้แทรกแซงการมาดูแลกิจการฟุตบอลเป็นหลักเลยครับ
มีการเลิกโทษแบนในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ
ครับแคนดิเดตว่าที่ผู้สมัครกันหน่อยนะครับ
คนที่เราคาดกันกันมานะครับ
สองคนแรกมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำแล้วก็กิติรัตน์ณระนองนะครับ
สองคนนี้ถูกคุณเศรษฐาทวีสินกล่าวถึงว่ามีคุณสมบัติพอครับ ครับ

บางยีวรวีมักกุดีแล้วก็เดอะตุ๊กเปียพงศ์ผิวอ่อนครับ ครับ
หลังจากมีข่าวเมื่อวานเนี่ยก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
ในรายชื่อแคนดิเดตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยนะครับ
อย่างทางเดอตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับตำนานดาวยิงทีมชาติไทย
ก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ

ฟุตบอลเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะขอต่อสู้ไปตลอดชีวิตนะครับ
เพื่อวงการฟุตบอลไทยอันเป็นที่รักของใคร
หลายหลายคนครับก็ถือว่าโอ้โหโพสต์ปลุกใจเลยนะครับ
สำหรับทางเดอะตุ๊กส่วนทางบังยีวรวีมะกุดีนะครับ
ตรงนี้ก็คุณทันทัศน์เองก็ติดต่อไปสอบถามมานะครับ
ยีก็อธิบายนะครับว่า ทางเขาเนี่ย
การพูดโดยที่มีคนพูดถึงผลงานมีแฟนๆกล่าวถึงเรื่องของผลงานในซีเกมที่กัมพูชานะครับซึ่งท่านพูดในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับ
เพราะว่าโอลิมปิกไทยเนี่ยจะควบคุมกีฬาของชาติอยู่แล้ว นะครับ ครับ
แล้วก็มีการวิจารณ์ถึงเรื่องฟุตบอลไทยขึ้นมา

ไม่มีวาระหรือว่าเจตนาใดทั้งสิ้นที่จะแทรกแทรง
ถ้าขอลาออกด้วยความรับผิดชอบทุกอย่างก็จบแล้วนะครับ
ตรงนี้ทางบางยีก็เป็นผู้ตั้งคำถามนั่นเองนะครับ